จากธนาคารกรุงเทพ

สด ใหม่ ให้เยอะ
ยังว่าท่านได้เริ่มเมื่อกี้ก็จะทะเลาะกันแล้วทีเดียวนะเนี่ยสองคนนี้ดูสิ เขาชอบ

ทำไมอะ ล่าสุดเนี่ยนะวัน

ตกกลางคืนท้องเสีย ทีมงาน

ก็ท้องเสียสิ ไม่ใช่โหกุ้ง

ได้เลย เอาละเอาละเอาละเอาละโอ้ยแต่ละคนดูสิ จริง คิดอย่างนี้ คนสิบกว่าคนไม่

คนเดียว คนเดียวแล้วสรุปแล้วตอน คนเดียว

ครัว ท้องเสียอาหารเป็น ใช่
พี่เออเขานัดสิบโมงนะเออ

ไรหรอกจริงๆสำออย เมื่อกี้ ฝนตกนะ โอเคเข้าข่าวกันดีกว่าค่ะโอเค เข้าข่าวโอ้โห กระหน่ำ summer sale.

สักจะเกือบเที่ยง

ขับรถสูงอะ เดี๋ยวนะท่วมตั้งแต่เมื่อคืนเช้ามานี่คือน้ำท่วมขัง

น้ำทั้งคืน ใช่ไง ขัดบ่อปลาคาร์ฟไง ล้างตู้ด้วย มีหน้าล่ะมีหน้าล่ะพี่มอส โอเค อีบ้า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

ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาว่านายกรัฐมนตรีหญิงเทเรซาเมย์ได้ประกาศยกระดับการเตือนภัยคุกคามจากขั้นที่ สี่
ก็คือระดับรุนแรงให้อยู่ในขั้นที่ห้านะคะระดับเป็นวิกฤตเลย
นั่นหมายถึงว่าเหตุโจมตีครั้งต่อไปนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้แบบใกล้ตัว
ถือว่าเป็นการยกระดับขั้นสูงสุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมิถุนาพศ สองพันห้าร้อย
จากเหตุโจมตีสนามบินนานาชาติกัสโกนะคะ
แล้วก็จากคำสั่งดังกล่าวก็ทำให้กองพลทหารอังกฤษกว่า สามพันแปดร้อย นาย
กระจายกำลังไปตามท้องถนน
แล้วก็พื้นที่สาธารณะจุดสำคัญทั่วประเทศ
เพื่อจะแบ่งเบางานตำรวจฝ่ายต่อต้านการก่อการร้ายด้วย
แต่ทางเอเชียบ้านเราก็ไม่ใช่จะสงบนะ
อย่างที่หลายประเทศตอนนี้อย่างที่บอกว่าทางอินโดนีเซีย
เขาบอกระเบิดฆ่าตัวตายสองลูกกลางจากาต้าเลยนะคุณ
เมื่อวานตอน๓ทุ่มในขณะที่อังกฤษทางยุโรป
ทางเอเชียอินโดนีเซียเห็นไหมครับ

ด้วยซ้ำไป เนาะซึ่งก็มีระเบิดฆ่าตัวตายที่เขาประกาศจริง

ถ้าสมมุติจริงประเทศไทยของเราก็เพิ่งระเบิด

จนถึงขนาดบอกตอนนี้เหตุระเบิดน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่อง

คือตอนนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
บอกว่าใครที่จะเดินทางอย่างไปสหราชอาณาจักรในช่วงนี้
ก็ต้องติดตามข่าวสารของทางการอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ
เพื่อประกอบกันหมดการเดินทาง
เพราะว่าในช่วงนี้มีการประกาศขั้นวิกฤตแล้วเนี่ย
บางทีมันจะมีการบังคับใช้มาตรการต่าง

ในการเดินทางไปจากาต้าอินโดนีเซีย

ขอดูสักนิดนึงว่าในแต่ละพื้นที่มันมีความอันตรายขนาดไหน
วันนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
โดยก่อเหตุไม่สงบด้วยการยิงแล้วก็ระเบิดฆ่าตัวตายไปแล้ว

วันนี้รัฐบาลก็ได้เตือนประชาชนว่าให้ระวังตัวมากขึ้นเหมือนกัน
ถ้าสมมุติคุณมีโอกาสต้องเดินไปอินโดนีเซีย

ใช่นะฮะ ตอนนี้ฟิลิปปินส์ก็ประกาศแล้วเหมือนกันนะครับนะฮะ

โอ้โหนี่คือเรียกว่าหลายคนออกมาประนามกัน ต้องประนาม
เพราะว่ามันไม่สมควรจริงคือไประเบิดในโรงพยาบาลเนี่ย
คนเขาเจ็บอยู่แล้วเขาหวังไปพึ่งหมออยู่แล้ว
ใช่สิมันเหมือนการซ้ำเติมคนไปสู้ทำคนที่อ่อนแอกว่า
อย่างที่เขาบอกว่าเวลาแม้กระทั่งสงคราม
สงครามหรือกลุ่มไอซิสหรืออะไรที่ระดับโลก

ถูกต้องนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะทางโรงพยาบาลมงกุฎเนี่ยนะครับ
ก็เกิดเหตุนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเพราะว่าคนร้ายได้มีการนำระเบิดซุกซ่อน
ในใจกันดอกไม้ไปติดเอาไว้นะที่ฝาผนังห้องดังกล่าว
ก่อนที่จะเกิดการระเบิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับ
โดยการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยคนร้ายนะฮะได้มีการใส่ตะปูนะครับ
เอาไว้นะฮะเป็นสะเก็ดระเบิดด้วย
พอระเบิดปุ้มเนี่ยนะฮะก็ตะปูก็กระเด็น ไปโดนผู้ป่วยคนไข้
คือเหมือนตั้งใจเลย ตั้งใจแบบระเบิดมันก็มีความรุนแรงครับ ถูกต้อง

เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
พลโทอภิรัตคงสมพงศ์นะครับแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ก็ได้มีการกล่าวนะครับถึงเหตุการณ์รอบวางระเบิดหลายจุดในกทม.
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎบอกว่ารับทราบข่าวแล้วนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มเกี่ยวข้องก่อเหตุครั้งนี้เนี่ย สามสี่ กลุ่ม
เป็นฝีมือคนไทยด้วยกันเองนี่แหละ

ไม่ใช่ชาวต่างชาติทั้งนี้นะครับ
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนหาหลักฐานอยู่นะครับ
อย่างไรก็ตามขอประนามนะครับผู้กระทำการในครั้งนี้ว่า
เป็นพวกหน้าตัวเมียไม่เหมือนกับต่างประเทศ
หากมีระเบิดเกิดขึ้นจะมีกลุ่มออกมาแสดงความรับผิดชอบอย่างชัดเจน
ที่สำคัญการระเบิดในโรงพยาบาลถือเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับจากต่อนะครับว่าขณะที่ทำเนียบรัฐบาลเอง
ตอนนี้เจ้าที่ทหารจากกองพันจู่โจมกรมรบพิเศษที่สาม
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษหรือ เบเร่แดง
จังหวัดรบบุรีประมาณยี่สิบนายได้มีการตรวจความเรียบร้อย
แล้วก็รักษาความปลอดภัยบริเวณธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
โดยเฉพาะในจุดสูงนะฮะก็เรียกว่าเพื่อที่จะเตรียมสับเปลี่ยนนะฮะ
กำลังการรักษาความปลอดภัยที่ธรรมเนียบรัฐบาลด้วย
เพราะว่าหลังเกิดเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วเนี่ย
อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อีก จริง เพราะเป็นโรงพยาบาลนะต้องระวังตัว
แต่ที่สำคัญกล้องวงจรปิดเสียจริงไหม
เขาบอกบางจุดใช่ไหม เขาบอกบางจุดเสีย
จุดมันเสียเฮ้ยเวลาเหตุการณ์ใหญ่ที่แล้วกล้องวงจรปิดประเทศไทยเสียตลอดเนอะ
แต่ถ้าเป็นคดีเล็กกล้องวงจรปิดจะแข็งแรงและก็ทำงานได้ดีมาก
เอ๊ะมันพอเรามีเหตุการณ์อะไรทำไมกล้องวงจรปิดมันเสียตลอดเวลา
ทำไมมันถึงมันมันถึงระเบิด

ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ประเทศไทยถ้าสมมุติคดีอะไรที่เป็นคดีใหญ่ระดับชาติ

เพราะมันจะเป็นหลักฐานที่สำคัญในการที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมด

แต่ตอนผมเห็นที่บ้านไม่ค่อยจะเสียนะเพราะว่าเห็นส่งมาตลอดเลยว่าขับรถเร็วเกินกำหนด

ประเภท อันนี้มันจับความเร็ว

โรงพยาบาลลองไปขโมยของสิอุ้ยกล้องวงจรปิดทำงานเลยเธอ
แต่ถ้าสมมุติเป็นเหตุการณ์ใหญ่นี่ก็ถามมาเนี่ยบอกมดดำชอบเล่นงูเหรอครับ

โอ้โหวันหนึ่งฉันเล่นงูมันไม่แปลก
แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยผมจะไปขนาดนี้แล้ว

ฉันเกิดมาฉันชอบผู้ชายตั้งแต่เด็กจนโต ฉันทำให้เป็นหวี ไม่แต่งหน้าไม่ต้องแต่ง

บางคนดีใจแทบตายว่าถูกหวย บางคนก็เอาไปทำเป็นก๊อปปี้มาขายก็มี
วันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาจะปรับกลยุทธ์แล้วพี่

คู่หนึ่งมันจะแปดสิบบาท
จะปรับเป็นหนึ่งใบแปดสิบบาท
แล้วก็ลดขนาดให้มันเล็กลงกว่าเดิม
แต่เงินรางวัลเท่าเดิมทุกอย่าง
จะไปเริ่มกันงวดวันที่หนึ่งกันยายน
เตรียมเพิ่มระบบบาร์โค้ดเข้ามาด้วย

อีกหน่อยเนี่ยเราไม่ต้องไปรอตรวจแล้วว่าอะไรจะออก

ถ้าเกิดเลขนี้ออกมาราคาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก

คืออีกหน่อยเราจะสามารถเช็คผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
หลังจากที่ลุ้นกับไทยรัฐเพราะไทยรัฐเนี่ยถ่ายทอดสด
ว่าจะถูกไม่ถูกจะถูกกินหรือจะถูกได้เงิน

ใบของเราบางทีทิ้งไปไม่ได้เช็คเช็คลำบากจะต้องไปตรวจ

ในสมาร์ทโฟนได้เลยเธอ มีแอปมีแอปสำ
จะมีแอปพลิเคชันเลย คือแบบกด

ไม่เคยเล่นโทรศัพท์เนาะคุณนี่บางทีก็แบบว่าอุ้ย
ดำผมมีเรื่องที่ต้องคุยแล้วนะถ้างั้น

คือแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยเขาเป็นประธานในกรรมการนะฮะ

ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาบอกว่า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเตรียมปรับปรุงสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นหนึ่งใบแล้วอย่างที่บอกกันว่าใบละแปดสิบบาท
จากเดิมจำหน่ายเป็นคู่คู่ละแปดสิบบาท

แปดสิบ เมื่อก่อนคู่ละแปดสิบ เมื่อก่อนคู่ละแปดสิบ

แก้ไขปัญหาราคาแล้วก็ปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้น อืม

ลากรูปแบบใหม่เนี่ยจะเริ่มจำหน่ายตามแผงเนี่ย
จำไว้เลยว่าจะมีขนาด ห้าจุดเก้า คูณ สิบเอ็ดจุดแปด เซนติเมตร

เมื่อก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลใบมันจะใหญ่

ที่สำคัญเราจะเพิ่มความคมชัดของลายน้ำบนกระดาษ

มันจะต้องไปส่องแบบเครื่องตรวจธนบัตรจริงไม่จริง
จะต้องไปแต่งแสงสีฟ้ามันถึงจะรู้ว่ามีลายน้ำออกมาหรือเปล่า
ไม่ต้องทุกวันนี้คุณจะสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจนมากขึ้น
เหมือนคิ้วคุณ มองเห็นด้วยตาเปล่าเป็น
ทะลุออกมาอย่างนี้

ถ้าใบมันเล็กลงมันจะหายง่ายไหมอะ ไม่หายหรอก

เพิ่มระบบบาร์โค้ดสองมิติ

โดยประชาชนจะสามารถตรวจสอบได้ผ่านแอปพลิเคชันทางสมาร์ทโฟน
ในปีหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
ปีหน้าเลยใช่ไหม คุณจะดาวไหม
เดาสิ มันแน่นอนอยู่แล้ว โอ้พี่หนุ่ม
เพื่อให้ประชาชนตรวจสอบรางวัลด้วยตัวคุณเองอย่างรวดเร็ว
โดยในการศึกษานะฮะรูปแบบสลากใหม่ขนาดนี้
สำนักงานเขาอยู่ในระหว่างการศึกษาผลิตภัณฑ์สลากรูปแบบใหม่จากทั่วโลก
คือจะเอาความทันสมัยของทั่วโลกมาใช้กับประเทศไทย
เพื่อหารูปแบบแล้วก็ความเหมาะสมจากการศึกษาเนี่ย

แล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหาผู้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
เพราะว่ามันจะต้องเป็นระบบที่มั่นคงยั่งยืน
คือเมืองนอกเนี่ยคุณไปสามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ

ประเทศไทยยังเป็นประเทศหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นการกระจายรายได้

แต่วันนี้เพื่อที่จะไม่ให้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา

นี่ไงเดี๋ยวเขาจะมีระบบป้องกันแล้วเนาะ

ตกอีกเหรอตกสิมาแล้ว ตกเพราะว่า

เมื่อคืนนอนดูฝนตกแฮปปี้มาก
โอ้ดูซึ้งเลยโอเค ช่วงหน้าค่ะสองศูนย์นะครับเดี๋ยวกลับมา
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

อัปเดตสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศในช่วงนี้กันต่อยนะคะ
จากกรมอุตุก็ออกประกาศเตือน
ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบน
และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน
มีผลกระทบถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
นี่ออกฉบับที่เจ็ดนะคะลงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม
ประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ค่ะ
โดยจะเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือก่อนนะคะ
หลังจากนั้นภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลาง
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรง
โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ
ต้องให้ประชาชนระมัดระวังอันตราย
ฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจจะทำให้เกิด
น้ำท่วมฉับพลันน้ำปลาไหลหลาก

จากภาพจากรัชดาเมื่อวานนี้
ไม่ใช่ฮะรายงานข่าวก็ส่งมานี่ขนาดนี้เลย
เมื่อคืนขนาดนี้ตรงรัชดาตรงสวนลุมตรงสี่

เขาพูดมาเหมือนกันว่าน้ำก็ยังท่วมขังแจ้งวัฒนะ
ลาดพร้าวถือว่าเป็นอมภาษณ์เลยคุณ
เอามาพาด นี่ ไปไหนมาไหนไม่ได้เลย

เพราะขังเสมอฟุตบาทเลยนะฮะ

ตั้งแต่ช่วงแยกวังหินน้ำท่วมเสมอฟุตบาทซอยสามัคคี
โรงพยาบาลเจ้าพญาถนนบรมราชชนนีเนี่ย
มีน้ำสูงเสมอถนนนวมินแถวบ้านคุณ
นี่จากบางกะปิถึงแยกกม๘
มีน้ำท่วมเลยฟุตบาทตลอดเส้นทาง
พระรามเก้าขาออกบนสะพาน ข้ามแยก ไม่จนถึงเช้าเลย อันนี้คือเมื่อวานใช่ไหม
ช่วงเช้ารถมันก็ยังเต็มอยู่จอสร้อยก็บอกว่าณวันนี้ถนนศรีนครินทร์ก็เพิ่งระบายได้ในช่วงเย็นนะฮะรัชดาพิเศษตลอดเส้นทางพัฒนาการตลอดเส้นทางเนาะก็เรียกได้ว่ายังหนักอยู่ ต้องบอกว่าล่าสุดนี้นะคะ
สำนักการระบายน้ำกรุงเทพก็ให้ข้อมูลว่า
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะฝนก่อตัวจากทางด้านเหนือของกรุงเทพ
แล้วก็เคลื่อนตัวเข้ามาในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็กระจายตัวไปทั่วพื้นที่ทำให้เกิดการระบายน้ำไม่ทัน

อยู่ที่สถานีสูบน้ำคลองเจ้าคุณสิงห์เขตวังทองหลางนะครับ
ไปเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมงโดยปกติเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคือ มี การระบายน้ำได้ทันแน่นอนแต่ พอดีอัตรามันมากกว่าเดิมเยอะเพราะ ว่าฝนมันตกหนักมากๆนะคะอืมอืม อืม ถูกต้อง อะฮะ
คืนที่ผ่านมาอย่างที่พี่มดดำบอกไปว่าในหลายส่วนเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีน้ำท่วมขังรอการระบาย

นี่แหละวิภาวดีสิบหกถึงรัชดา

แยกลาดพร้าวตอนนี้ก็น้ำเริ่มจะลดแล้ว
โอ้ยังไม่ดียังไม่ดี ตอนนี้ตอนนี้
พี่พี่ออกไปหลังจากเสร็จรายการปั๊บ

ซอยภาวนาแยกภาวนาซอยเสือใหญ่
ยังมีน้ำขังอยู่นะคะถนนพัฒนาการ

ถนนสามัคคีก็หน้าโรงเรียนประชาอุปถัมภ

ก็หนักอยู่ เขาห้ามพูดต่อไปนี้เขาห้ามพูดว่า

ว่าเก่าไปแล้วไม่เป็นไรใช้ชื่ออะไรก็ใช้ได้แล้ว

คุณดูภาพจากไทยรัฐออนไลน์สักนิดหนึ่ง
นี่คือภาพจากวัดลาดพร้าวฮะ

นี่วัดลาดพร้าวฮะไทยรัฐออนไลน์เอามาลงคุณเห็นวัดลาดพร้าวไหม
เขาก็ต้องเห็นที่คุณโชว์ขนาดนี้เขาจะไม่เห็นได้ยังไงเรา
ฉันถามประชาชนฉันไม่ได้ถามเธอสารแหน่
ก็คุณทำอย่างนี้คุณสามบอกว่าคุณเห็นไหมนะ

เด็กกระโดดใหญ่เลยเธอ อ๋อ
อีกภาพหนึ่งที่เราเห็นแชร์กันในโลกโซเชียลมากเลยคือภาพของคุณโตโน่พาคินนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเขา ไปลุย น้ำช่วยโบกรถของประชาชนนะคะที่กำลังผจญกับน้ำท่วมขัง ไป ช่วยใช่ไหม

ไหนมาไหนก็เผื่อเวลาสักนิดนึงเพราะว่ารถคงติดแน่นอนนะครับมาถึงเรื่องนี้บ้างนะฮะสาวสู้โจรนะฮะสุดท้าย โจรเนี่ยก็ฉกห้าร้อยบาทไป
ตอนแรกโจรจะมาข่มขืนเขา

คืออย่างนี้นะฮะเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นที่สระบุรีนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาขี่จักรยานไปออกกำลังกายตอนเช้ามืด
ก็เลยมีการต่อสู้กันจนกระทั่งเธอเนี่ยดั้งหักเลยนะคุณผู้ชม
โจรเลยเปลี่ยนใจนะฮะฉกเงินเอาแค่ห้าร้อยบาทแล้วก็หนีไป
พร้อมทิ้งท้ายบอกขอโทษนะฮะตามข่าวนะ
กูไม่เอามึงแหละ เอออ้วนอะโจรบอกอย่างนั้นเหรอ แต่เอาเงินดีกว่า บอกอย่างนั้น
เอาเงินไปเลย อู้ตายเจ็บปวดนะเธอเนาะ
ถูกต้องนะครับคืออย่างนี้ทางสพเมืองสระบุรีนะฮะรับแจ้งนะครับ
จากพลเมืองดีบอกมีผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกาย
ที่ถนนเรียบคลองชนประธานหมู่ที่สามตำบลนาโฉงนะฮะ
จึงนำกำลังเจ้าที่ตำรวจไปตรวจสอบ
นะครับโดยที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบกับจักรยานแม่บ้านคันหนึ่งสีชมพูเนี่ยล้มคว่ำอยู่
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บคนหนึ่งอายุสามสิบเก้าปี

เนี่ยนะครับจากการสอบถามพลเมืองดีนะครับ

โอ้โหอะไรดูง่ายขนาดนั้น

หลังจากนั้นคนร้ายก็ได้มีการขับรถปาดหน้าจักรยาน
แล้วก็จอดไว้แล้วก็พยายามลงมากระฉุดกระชาก

คนร้ายก็ใช้หมัดเนี่ยต่อยไปที่จมูก

เลือดไหลแล้วก็โจรก็เลยแบบกระชากเงินไปห้าร้อย
แล้วก็เลยบอกว่า กูไม่เอามึงแล้วไม่เอาละ ไม่เอาละ

ใช่ฉันจะบอกไงอยากจะซึมซับความดีของกัญชัยกำเนิดพลอยใส่ตัว

ทีหลังถ้าเกิดจะไปหาหาผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องนะไปหามดดำก็ได้
มดดำจัดให้และแถมเงินให้อีกสองพันด้วย อีบ้า
พี่มดดำจะแถมตังค์ให้เหรอคะ พี่มดดำ แถมตังค์ให้
มดดำบอกช่วยไปล้างตู้เย็นที่บ้านหน่อย
แยกรัชดาราชพร้าวน้ำลดลงแล้วค่ะ
กลับบ้านได้นะคะเขาให้กลับบ้านได้
เมื่อวานนี้ฝนตกขณะที่ในสนามบินนะคะ
ช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย

ไม่ได้ไปมีมีคน ที่รู้จักกันอยู่ที่สนามบินเล่าให้ฟังเลยบอกว่าแบบ มีเพื่อนบอกใช่ไหม
เนี่ยรอรอกระเป๋ามาแบบสองชั่วโมงอะ

คือสายพันธุ์ที่อยู่ในในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
ไม่ มาหรือหยุดหมดเพราะว่าเขาไม่ให้เจ้าหน้าที่ออกไปหยุดเหรอ

เขากลัวแล้วเมื่อวานนี้กลายเป็นว่าทุกคนติดอยู่ในสนามบิน
เพราะออกไปไม่ได้กระเป๋าไม่ได้คืนก็ต้องทิ้งกระเป๋าไว้ที่นั่น อะไร

คุณแองจี้ จะทำอะไรคะวันนี้คุณคะไหนซิไหนซิ เอาอะไร มาให้ หลังๆคุณหนัก นะเนี่ย
เป็นอะไรชุดอะไรของเธอนี่ชุดของใคร

เดี๋ยว เหมือนน้องมินพิชยาค่ะ จากโฆษณามิทีนค่ะ

เดี๋ยวเดี๋ยวชุดนี้ของมีน

แองจี้เนี่ยแองจี้ พี่หนุ่มไม่เชื่อไหมหนูใส่ให้ได้หนูใส่ให้ดู

ในโฆษณาเลย เขาทำแค่ชุดเดียวจริงๆค่ะ

ยัง ยังไม่ถึง ครึ่งตัวเลย รูด ได้ครึ่ง ตัว เหลือนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงแล้วนี่ เออ อื

คือของแองจี้เขาอยากเป็นสาวมิสทีนเหรอคะคุณ?

ขอหน้าเป๊ะพอ เอาหน้าให้เหมือนน้องมีนไหมเอาหน้าเหมือนน้องมีน
ยังไงอะคะ เออเห็นไหม ทำไมหล่อนกล้าคิดคะ เอาหน้าให้เหมือนน้องมีน
ง่ายนิดเดียวคุณอยากหน้าเป๊ะเหมือนน้องมีนต้องมิสทีนเท่านั้น
ถูกต้องเลยนี่คุณสามารถที่จะหน้าเป๊ะได้แบบน้องมีนเลยนะคะ ด้วยเครื่องสำอางจากมิสทีนง่ายมากเลย นี่
อย่างตอนนี้พี่มดดำครั้งที่แล้วพี่มดดำไม่ได้มาไง ตอนนั้นพี่ม้ามากับพี่หนุ่มรถเมย์ก็จัดให้พี่ม้ากับพี่หนุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เออเออ
วันนี้พี่มดดำมาอยากได้ง่ายมากเลยค่ะ ก็อาทิตย์ที่แล้วเล่าให้พี่หนุ่มกับพี่มดดำฟัง วันนี้เล่าให้พี่ฟังอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะ ฮะ
เสร็จแล้วก็กดสมัครสมาชิก แค่นี้พี่มดดำก็ได้เป็นสมาชิกของมิสทีนแล้วก็สามารถที่จะซื้อเครื่องสำอางทั้งหมดได้เหมือนที่รถเมย์มีพี่แองจี้มีนะคะ
ถูกต้องจริงแล้วง่ายแบบนี้เนี่ยนะฮะคือเรียกว่าอยากจะช้อปปิ้งเมื่อไหร่ก็สามารถช็อปได้เลยคือไม่ต้องเสียเวลาไปเดินซื้อยุ่งยากต่อ
ตอนนี้มันง่ายมากนะฮะคือเรียกว่าอยู่ในมือเราเลยอยากช็อปกดปุ๊บเข้าไปเลย
ตอนไหนก็ได้คุณก็เรียกว่าสะดวกสบายใช้ได้ทุกที่จริงๆอะนะคะ ไม่ใช่แค่สะดวกอย่างเดียวด้วย ในแอปของทางมิสทีนนี้ก็ยังมีสินค้ามากมายหลากหลายแบบเลยนะคะ

เขียนคิ้วลิปสติกนะคะหรือว่าพวกกลุ่มของสกินแคร์
สวยได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายมาก

เดี๋ยวจะสมัครให้ โอ้โห เดี๋ยววันนี้รถเมย์รถเมย์จัดให้พี่มดดำไปก่อนเลยนะเอาไปเลยชุดนึงเนี่ยชุดหนึ่งของพี่เอาไป

จริงเหรอโอเคช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้า ร้องไห้

เขาว่างั้น ตกใจมาก คุณตกใจ โอ้คุณขวัญอ่อนตกใจโถ ตกใจมาก เอาช่วงหน้ามาอัปเดตกันค่ะคุณ

มา สนับสนุนโดย วี ออส All is possible. สั่งที่ไหนคะไข่พะโล้ร้านไหนอะ อ๋อ กับข้าวที่บ้านพี่เหรอโอ้โห ไม่แม่ครัวฉันแม่ ไม่อยากกิน ไข่พะโล้ ทำให้ฉันกินตั้งแต่เด็กๆอะ เออเมื่อกี้
เมื่อกี้นี้คุณพลตันทศเถียรพอดีได้มีการคุยกันในไลน์นะฮะ
แกบอกว่าเมื่อวานนี้คุณพลเนี่ยนะฮะติดอยู่ที่สุวรรณภูมิเนี่ย

แต่กระเป๋าเนี่ยนะฮะมาตีสองกว่า

ฝนตกหนักมากเพราะว่าเมื่อคืนพนักงานจับเครื่องไม่ได้
ไฟมันช็อตก็เลยเอากระเป๋านี้ออกมาไม่ได้
บางคนก็ยอมทิ้งกระเป๋าไว้ที่สุวรรณภูมิเลย
คือเจ้าหน้าที่ของทางสายการบินเขาก็จะเก็บกระเป๋าไว้ให้

อย่างทางการบินไทยเองเขาก็จะเก็บเอาไว้ให้ที่นั่นแหละ
แล้ววันนี้ก็กลับเข้าไปรับกระเป๋าได้
บางทีรอไม่ไหวจริงพี่แล้วทุกสายพานมันไม่มาเลยอย่างนี้

ไปยกกระเป๋าก็ช็อตนะเธอ ใช่
เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ไม่ค่อยมีข่าวเรื่องหัวใจออกมาเท่าไหร่
เขาจะมีฟงมีแฟนแต่เขาก็ไม่เคยมาบอกสถานะว่าเป็นแฟนกัน
หรือสวีทอะไรกันโชว์กัน
บอกเจอรถเมย์ที่ปีนังไม่กล้าขอถ่ายรูปไปกับใครต้องบอกด้วยนะ
ไปถ่ายรายการตลาดสดอย่ามา

ไม่ใช่ตลาดปีนังปีนังมาเลเซีย
เขาก็คงเป็นคนไทยที่ไปเที่ยวที่นั่นแล้วก็เจอเรา

อ่านค่ะอ่านมาริโอมาค่ะมาริโอ
จะคุยเรื่องตลาดปีนังฉันไม่พูดอีกแล้วว่าตลาดปีนังมีอะไรขาย

ฉันจะได้รู้ชีวิตว่าฉันจะต้องทำอะไรกับชีวิต

ถูกต้องเป็นคุณเป็นคนดี

แล้วจันจิวงไกอาใช่ไหมโดนคนตั้ง
หรือเปล่าล่ะ
คุณโกงไก่อาใช่ไหมก็ใช่ไหมก็ต้องใช่สิ เอาอ่านไป โอเคอ่านต่อดีกว่า
รถเมย์จะไม่พูด ถเมย์จะไม่ยุ่งเรื่องนี้ไอ้เกเท่าร กับโดนคนตั้งแฟนเพจแอนตี้เนี่ยก็มา
ของเขาอะเนาะเราก็ดูว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริง
ถ้ามันไม่จริงก็อย่าเอามาไว้ในใจดีกว่าผมว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาโอ้จะไม่ไปก้าว
ส่วนที่เขาจับผิดว่าตัวติดกันจริงไม่น่าจะใช่นะครับ

ถ้ามีก็เจอกันบ้างไปเดินช้อปปิ้งกันตามปกตินั่นแหละ

หากเจอผมกับน้องที่ไหนก็ให้ถ่ายรูปกันได้เลยนะฮะเขาว่างั้น
ส่วนรูปคู่ก็ยังไม่ได้ลงเลย

ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าแฟน
ก็ศึกษากันไปเรื่อยศึกษานานแล้ว

ผมว่าค่อยดูแลกันไปเป็นพี่น้องกันไปเรื่อยดีกว่า

น้องเอ๋ยธัญวัลนะยอมรับบอกว่าอะไรพี่อย่าเพิ่งไปเอ่ยได้ป่ะ

เฮ้ยแต่มีคนเขียนบอกเมื่อวานแล้วมดดำจุด

ใช่โอ้ยเธอไม่เห็นหรอพายุมันถึงเข้ากรุงเทพได้ไง
คุณพันชัยกำเนิดพลอยมาชมว่าฉันเป็นคนดีเนี่ย
ฝนตกอาเภษมาถึงทั่วประเทศนี่ไง
รถไม่อยากรู้คุณผู้ชมเขียนมาบอกเราหน่อยสิ
กันอยู่นะครับแล้วก็รู้จักกันเพราะว่าฝ่ายชาย

ที่ฝ่ายชายไม่อยากให้มีข่าวเยอะก็เพราะว่ากลัวว่า
คนจะพูดถึงน้องเอ๋ยเนี่ยไม่ดีเขาว่าอย่างนั้นก็
ก็ตอบบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงคุยกันค่ะ
จะเรียกศึกษาดูใจกันก็คงจะใช่มั้งคะ

มีโอกาสได้เจอกันก็ไปทานข้าวด้วยกันบ้างตามปกติ

อันไหนอันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้นี่ไงเมื่อกี้มีรูป มันจะมีอันหนึ่งที่ที่ใครแซวบอกว่ากินไอศครีมถ้วยเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อก็ก็ถือถ้วยไอศครีมไม่แปลกอันนี้ไม่แปลกทั้งหมด
เลยโอ้อีบ้า อีบ้า จริงมดดำนี่น่ากลัวมาก
โอ้หนุ่มไม่น่ากลัวหนุ่มหนุ่มพูดเหมือนหนุ่มไม่น่ากลัวเลยชีวิตนี้ เอาพรุ่งนี้งดเหรอ ทำไมอะงดเรื่อง พรุ่งนี้ไม่ได้เจอกันนะคะ

ต่อยมวยมวย มดดำไปต่อยมวยหน่อยดิผมอยากเห็นคุณผมอยากเห็นคุณต่อยมวยมากเลย

ไม่พี่สามารถพี่สามารถดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วค่ะ อ๋อการกำเริบ ลูกชายเขาล้อหล่อเธอ
แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะปลอดภัยเรียบร้อยนะคะ